คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
มีสามีภรรยาคู่นึงเขาแต่งงานกันมาสองปีได้แล้วแต่ว่าแยกกันอยู่
มีลูกด้วยกันคนหนึ่งเป็นลูกชายอายุขวบกว่า
ช่วงเย็นเมื่อวานอยู่ดีสามีก็ขับรถมาหาภรรยาหน้าบ้าน
บอกว่าจะขอรับลูกชายไปดูแล
ภรรยาก็ไม่ให้ก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกันแบบรุนแรงเลยนะคะ
น้องภรรยาค่ะน้องชายมาห้าม
จังหวะที่เข้ามาห้ามเนี่ยตัวสามีทำทีเป็นเดินออกไปคุยโทรศัพท์หน้าบ้าน
เดินย้อนกลับมาอีกทีเอาปืนที่พกมาด้วยยิงใส่น้องเมีย
น้องเมียเนี่ยบาดเจ็บสาหัสตัวเองก็หนีไป
แล้วก็มีการส่งไลน์มาขู่ภรรยาด้วยนะ
บอกว่าเนี่ยถ้าชีวิตตัวเองพังชีวิตภรรยาต้องพังไปด้วยต้องตายไปด้วยกันอะไรแบบนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ
ตำรวจสพทุ่งใหญ่ไปตรวจสอบมีเหตุการณ์ยิงกันที่บ้านหลังหนึ่ง
ในหมู่บ้านกลางอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ

ส้มเขียวหวานถุงขนมแก้วน้ำ
พังกระจัดกระจายเต็มไปหมดนะคะ
ใกล้กันเจอปลอกกระสุนปืนเก้ามิลลิเมตรตกอยู่หกปลอก
ตู้เสื้อผ้ามีรอยถูกยิงได้รับความเสียหายแล้วก็มีคราบเลือดที่ทางเข้าห้องครัวเป็นจำนวนมากค่ะ
เจอหัวกระสุนยิงใส่ผนังห้องครัวไปหนึ่งหัว
เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ผู้บาดเจ็บคือนายจักริดวรพัฒน์หรือแจ๊คอายุยี่สิบสามปีเป็นน้องชายของเจ้าของบ้านถูกยิงเข้าที่ขาขวาหนึ่งนัดที่หน้าท้องสองนัด
กระสุนฝังเข้าที่ตับอาการสาหัสนะคะ
ญาติก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไป
จากการสอบสวนเจ้าของบ้านชื่อว่านางสาวธมนวันวรพัฒน์อายุยี่สิบแปดปี
เจ้าของบ้านบอกว่าคนก่อเหตุคือสามีเธอเองนายเกียรติศักดิ์ชัยสุวรรณหรือต้นอายุยี่สิบสี่ปี
แต่งงานกันตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบมีลูกชายด้วยกันคนหนึ่งอายุขวบกว่า
ตอนนี้แยกกันอยู่แต่ก็ยังไปมาหาสู่กันเป็นระยะระยะ
สาเหตุก็คือทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
เพราะสามีจะพาลูกชายกลับไปเลี้ยงดูที่จังหวัดตรัง
เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูเหตุการณ์นี้นะคะ
ก่อนเกิดเหตุนางสาวธมนต์วันกับนายจักริดน้องชายและน้องสะพ้าย
นั่งเล่นกันอยู่ข้างกรงเลี้ยงเด็กที่มีลูกชายวัยขวบเศษ

เดินเข้ามาคุยกับภรรยาว่าขอรับลูกชายกลับไปเลี้ยงดูที่จังหวัดตรัง
แต่ภรรยาไม่ยอมก็เลยทะเลาะกันมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงค่ะ
นายจักริดน้องชายของภรรยาก็เลยพยายามเข้ามาห้าม
ก็เลยชกต่อยกันนะคะครับภรรยากับน้องสะพ้ายก็เข้ามาห้ามอีก
จนทั้งคู่ยอมแยกออกจากกันจังหวะนั้นตัวนายเกียรติศักดิ์ทำทีเป็นเดินออกไปหน้าบ้าน
คุยโทรศัพท์แต่ก็เดินย้อนกลับเข้ามาบ้านอีกทีนึงค่ะ
คราวนี้พอเดินย้อนกลับเข้าบ้านชักปืนขึ้นมาเลย
ปืนเก้ามิลลิเมตรนะคะพกติดตัวมายิงใส่น้องชายภรรยาจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
หนีไปทางถนนสายทุ่งใหญ่ทุ่งสงสายเก่านะคะมุ่งหน้าเข้าอำเภอทุ่งสงศ์
ตำรวจก็พยายามวิทยุสกัดจับแต่ยังไม่พบตัว แล้วก็นายเกียรติศักดิ์เนี่ยนะ
หลังก่อเหตุขับรถหนีไปก็ส่งข้อความหาภรรยา
ต้องตายกันไปพร้อมพร้อมกันอะไรแบบเนี้ย โอ้โห อย่างนี้ที่บ้านอยู่ไม่เป็นสุขแน
นะคะ
ส่วนผู้ที่ถูกยิงตอนนี้ก็ยังบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ

ก่อนเกิดเหตุเห็นทั้งคู่ยืนเถียงกันอยู่หน้าประตูบ้าน

แล้วก็บอกให้นายเกียรติศักดิ์ผู้ก่อเหตุเนี่ยกลับบ้านไป
เหมือนกับเดินออกจากบ้านไปแล้วแต่เปลี่ยนใจเดินกลับมาแล้วก็มายิงใส่เขาเลย เที่ยงกันไหม เที่ยงกันตึกปลาอยู่ตรงไหนเดี๋ยวนี้ ตึกเที่ยงกันตรงไหน ตึกไหนเป็นปืนแล้วทีนี้ ก็เที่ยงกันในบ้าน เดี๋ยวตั้งแต่ก็เที่ยงกันต้องหลับกัน
ต้องปลาวากลับจะลูกต้นปลา ลูกต้นนี่กลับ ลงกันไปคำ ขึ้นเลยยิงกัน ตามันเดินลงมาแล้วนะมันกลับเลยรูบันตื้อถึงกับปีอันนี้ถึงกับปลาล้าน ไปกวน กะ ไม่เห็นถือเลยแต่มันพายอยู่ อายุประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดปีอ๋อตอนนี้ยืนอยู่ตรงนี้ เอ็น เอ็นปืนไหมตอนนั้น ปืนไหม
จากการตรวจสอบย้อนหลังเนี่ยนะครับพบว่าเมื่อวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
วันนั้นนางสาวธมนต์วัน ได้พาลูกชายไปเยี่ยมญาติที่บ้านสามีที่จังหวัดตรังมาแล้วนะ
แล้วก็ทะเลาะกันมาแล้วครั้งหนึ่งวันนั้นเนี่ยทะเลาะรุนแรงด้วยนะครับ
ถึงขั้นนายกิติศักดิ์เนี่ยไม่พอใจเอาปืนออกมายิงขู่มาแล้ว
นางสาวธมนต์วันเนี่ยต้องยอมให้ลูกเนี่ยอยู่กับนายเกียรติศักดิ์ในวันนั้น
ก่อนที่วันต่อมานะครับ สามีจะพาลูกชายมาส่งให้ที่บริษัทที่ทำงาน
วันนั้นพอเอาปืนมายิงขู่ก็ต้องยอมให้ลูกอยู่ด้วย
แล้วก็โทรให้แม่ขับรถมารับกลับบ้าน แต่ลูกก็ได้คืนวันต่อมา
วันนี้พนักงานสอบสวนสพทุ่งใหญ่ได้สอบปากคำพยานบุคคล
รวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติศาลจังหวัดทุ่งสงศ์
ออกหมายจับนายกิติศักดิ์ผู้ต้องหาแล้วนะครับ
ซึ่งสารอนุมัติหมายจับแล้วในความผิดก็คือพยายามฆ่าผู้อื่น
แล้วก็เรื่องของการครอบครองอาวุธปืนการพกอาวุธปืนนะฮะอืม
ส่วนอาการของนายจักริดผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะแพทย์โรงพยาบาลทุ่งสง
ผ่าตัดเอาหัวกระสุนที่ฝั่งในออกแล้วแต่ว่าพอเย็บแผล
ยังมีเลือดออกในช่องท้องอยู่ก็ต้องเย็บแผลกันใหม่
การติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ ส่วนคนก่อเหตุก็ยังหนีอยู่